แต่ที่ต้องให้ดูกันเพราะบางครั้งบางครามันเกิดจากความประมาทเพียงแค่เสี้ยววินาที
มันทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้
รถยนต์ชนกับมอเตอร์ไซค์
ไปดูว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแบบไหนครับ
อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดคุณผู้ชมดูวงแดงนะ
คือเห็นรถยนต์เนี่ยขับขี่มาคุณผู้ชมครับ
ขับขี่มาเนี่ยนะฮะอยู่ถนนจรัญญานนท์หมู่เจ็ดตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ให้ดูกันอีกสักครั้งนะฮะรถเก๋งคันนี้ ขับมาเนี่ยนะฮะแล้วก็เหมือนชะลอเล็กน้อย
คือเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างจะผมต้องบอกแบบนี้นะถ้าดูตามภาพค่อนข้างจะกระทันหัน
ใช่แล้วเหมือนไม่แน่ใจว่าเหมือนไม่เปิดไฟเลี้ยว
ถ้าดูตรงนี้เราก็ยังเห็นไม่ชัดแต่ก็น่าจะเปิด
แต่เปิดเปิดในลักษณะมันกระทันหันแล้วเพราะว่ารถหลังคุณเห็นรถหลังไหม
รถสิบล้อมันมามันไม่ได้ชะลอเลยแสดงว่า คุณน่าจะเพิ่งเปิด ใช่เพิ่งเปิด อ่า
แล้วเนี่ยเราต้องรีบเลี้ยวแบบนี้เพราะถ้าเลี้ยวช้าคุณโดนเสยกลแน่นอน

แต่พอเลี้ยวมาปั๊บรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาพุ่งตรงมาเนี่ย มันไม่ทันได้ ชะลอ ไม่เห็น อะ
แล้วเส้นทางแบบนี้การที่จะเลี้ยวเนี่ยคุณต้องบอกแต่เนิ่น
ใครเขาก็คิดว่ามันจะต้องตรงนะแล้วเผลอไอ้เส้นตรงนี้ทึบแบบนี้

ใช่ปกติแล้วแบบนี้บางที่มันเลี้ยวไม่ได้นะคะ
คนที่ขับรถยนต์ก็คือนางสมทรงพาณิชย์ยูปกานัน
อายุห้าสิบห้าปีเป็นคนขับก็คือเปิดไฟเลี้ยวขวานั่นแหละแต่
อย่างที่บอกเหมือนจะเปิดแบบกระชั้นชิดจะเลี้ยวเข้าคาแคร์
เลี้ยวเนี่ยแต่ไม่ทันไงไม่ทันได้มองมอเตอร์ไซค์มาเร็วเลย
ก็ชนปั้งไปแบบนี้คนขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ชื่อว่านางสาวประพัดศรสมอนาอายุยี่สิบสามปีเนี่ย
ก็ลงไปนอนแบบนี้นะครับก็น่าสงสารนะ
คือก็มาเร็วอยู่เหมือนกันก็ชนเต็มแล้วครับ
เธอเองก็หลุดจากมอเตอร์ไซค์ลงไปกระแทกกับพื้นได้รับบาดเจ็บ

เอาล่ะก็ต้องรอการประถมพยาบาลที่ถูกต้องซะก่อน
พอได้รับการประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการสอบสวนคนขับ
แล้วก็คนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วย

เห็นเป็นแบบนี้เราก็ต้องเล่าสู่กันฟังทุกวัน
เพราะว่ารายการของเรานั้นไม่ได้มีแต่ความฮาอย่างเดียว
มันต้องมีสาระควบคู่กันไปด้วย
ที่ให้ดูแบบนี้ก็ฝากเตือนกันไว้ในแต่ละวันเพื่อเรียกสติ
เรียกสติตัวเองในการขับขี่ในแต่ละครั้ง
สตาร์ทรถมันต้องมีสตินะ
เอาล่ะที่บอกกันแบบนี้เพราะว่าด้วยรักและห่วงใย
จากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ